คุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้นะคะพร้อมเสิร์ฟข่าวฮอตผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวี

สำหรับม่ายสาวพราวเสน่หวุ้นเส้นวิริธิภาอย่างที่รู้กันดี
ตั้งแต่ สละโสดเขาเรียกว่าหลังจากที่ผ่านตัวเองมาเป็นคนโสด
ค่ะคุณนั่นแหละเลิกรากับอดีต

มีหนุ่มมาเข้าคิวขายขนมจีบไม่เว้นแต่ละวันเลยนะคะ
ตกเป็นข่าวกับหนุ่มเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นไฮโซโพกประธานวงพรประพา
อดีตแฟนหนุ่มของนักร้องนักแสดงสาวน้ำชาชีระนัท
ที่มีข่าวว่าวุ้นเส้นเนี่ยทำรักเขาพังในตอนนั้น
รวมไปถึงไฮโซหลวงพระสุลิปตะพันลบ
อดีตหนุ่มคนสนิทของสาวไอซ์อภิษดา
หรือแม้แต่นักร้องนักแสดงหนุ่มหล่ออย่างเป้อารักษ์ด้วยเหมือนกัน
แต่สุดท้ายสาววุ้นเส้นเธอเคลียร์ชัดนะคะว่า
ทั้งสามชื่อที่เอ่ยมาเนี่ยเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องทั้งหมดเลย
พร้อมกับยอมรับนะว่ามีคนที่คุยแล้วที่สำคัญเป็นนุ่มรุ่นน้องด้วยนะจ๊ะ
ล่าสุดค่ะทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้รับการกระซิบจากแหล่งข่าววงในใกล้ชิด
ว่านุ่มที่สาววุ้นเส้นซุ่มคุยคุยอยู่เขามีชื่อเสียงเรียงนามว่าในประไนพรประภาเรือนขวัญนามส
คุ้นไหม นามสกุลคุ้นมากค่ะดูเป็นคนใหญ่คนโต
เขาคือน้องชายคนที่สามของไฮโซโพกฉะนั้นเรื่องโปรไฟล์ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ
เพราะว่าไฮโซไนคนนี้เนี่ยมีดีกรีเป็นถึงนักธุรกิจพันล้านทายาทรุ่นที่สามของตระกูลพรประภา
คือเป็นน้องชายแท้ของไฮโซโพก ถูกต้องไหมเออคือโปรไฟล์เนี่ยดีมาก
ทำธุรกิจสยามกลการโรงแรมสยามแอสยามดีไซน์โฮเทลและฟิตเนสที่พักหลังๆวุ้นเส้นไปใช้บริการอยู่บ่อยๆนั่นเอง
ส่วนอายุของไฮโซไนเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ปลายๆประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กำลัง
กรุบกริบกินเด็กเหรอคือต้องบอกว่าเข้าเขาเลยนะเพราะว่าวุ้นเส้นเคยบอกเอาไว้ว่าเป็นหนุ่มรุ่นน้องถูกต้องไหม
อายุระหว่างไฮโซไนกับวุ้นเส้นเนี่ยห่างกันอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปี เพราะว่าวุ้นเส้นตอนนี้เนี่ยสามสิบแปดเอ้ยสามสิบหกกะรัตแล้ว สามสิบหกนะคุณผู้ชม
ทั้งนี้ทั้งนั้นแม้จะยังไม่มีการคอนเฟิร์มจากปากของวุ้นเส้น แต่แหล่งข่าวคนดังกล่าวก็รายงานกับไทยรัฐออนไลน์ว่า
ไฮโซไนนี่แหละน่าจะเป็นนุ่มที่มาวินที่สุดเพราะทั้งคู่ควงกันไปเที่ยวฝรั่งเศสด้วยกันมาแล้ว
คือทริปที่ว่าเนี่ยถ้าที่ฉันจำไม่ผิดนะเห็นไฮโซโพกร่วมเฟรมด้วยเหมือนกัน
รวมไปถึง หนุ่มเป๋าวริศ ซึ่งเป็นนักแสดงหนุ่มรุ่นน้องแล้ววุ้นเส้นก็ไปร่วมเฟรมกับเขาด้วย
หลายรูปมีหนุ่มในเนี่ยแฝงตัวอยู่ในรูปรูปนั้นหลายรูปของวุ้นเส้นวิริฒิพามีไฮโซไนร่วมเฟรมอยู่ด้วย
ซึ่งพอมันผูกเรื่องกันไปผูกเรื่องกันมาแล้วก็น่าจะใช่ล่ะ
หนุ่มคนที่มาวินที่สุดณเวลานี้แต่ต้องยอมรับนะว่าวุ้นเส้นช่วงนี้เนี่ยฮอตจริงอะไรจริง
ตั้งแต่เลิกรากันไปกับอดีตหวานใจนี่มีข่าวคราวกับหนุ่มเยอะมาก
แต่ขอบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นตัวหลอกถูกต้องไหม
ใช่นะคะไอ้เราก็ไปหลงกับตัวหลอกตั้งนานเช็คดูซิเฟรมเอ๊ะมีใครบ้างนะคะคุณ
ไฮโซโพกก่อนแล้วนะคะหนุ่มปงหนุ่มเป่าก็แล้วนะคะที่ไหนได้
นี่ไงหนุ่มในเนี่ยมาวินที่สุดนะคะคุณถ้ายังไงก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วกัน
อีเวนต์หน้าเดี๋ยวขอถามจังเลยนะ ตอนนี้รายชื่อทั้งหมด

แต่ยังไงก็ต้องรอให้วุ้นเส้นออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งจะดีกว่า
ความสัมพันธ์นะคะคุณคลุมเคลือเหลือเกินนะคะ
สู้คู่นี้ก็ไม่ได้รุ่นใหญ่เขา